มันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องมาอยู่ฮะมามารักษาความปลอดภัยเรื่องไหน

จริงนะครับที่ว่ามีจำนวนเป็นยี่สิบใส่ข่าวไม่มีแน่นอนครับ
เป็นแค่เราเป็นยามเป็นรอปภให้แค่นั้นตอนกลาง
กลางวันมีสองคนตอนกลางคืนมีสี่คนบ้าง
แล้วก็อาจจะมาช่วยกันประมาณหกคนดูแลความปลอดภัย
มาอยู่ก็เงียบไม่มีนะครับ
ไม่ใช่ครับมันมีเรื่องมาก่อนอยู่แล้วนะครับ ยังไงฮะ
เรื่องที่ว่า เจ้าวาดอาพาธนะครับ มีการรายงานเท็จอ้างว่าท่านติดติด เตียงฟันฟันเฟือนเป็นอัลไซเมอร์ไม่สามารถปฏิบัติ
งานได้ก็พยายามที่จะแต่งตั้งรักษาเจ้าวาดขึ้นมาแทนนะครับ
แล้วต้องเข้ามาให้เข้ามาช่วยดูแลวัดใครเป็นคนบอกฮะ
ก็ผมก็มาพบเจ้าวาดนะครับแล้วก็
ก็มีทั้งประธานเขตนะครับแล้วก็มีเอ่อ
โยมอุปถากนะครับเขาก็เล่าปัญหาในวัดให้รับทราบนะครับ

พระอุปถาก็มีพระสิทธิชัยพระหมู่ที่ผมเข้ามาก็เช็ดขี้เช็ดเยี่ยว

หลวงพ่อแค่นั้นเองไม่เคยมีอะไรที่กล่าวร้ายว่า
จะมายึดจะไม่มีแน่นอนครับ

เริ่มเข้ามาอยู่กันมาดูแลความเรียบร้อยให้วัดตั้งแต่เมื่อไหร่
ที่ว่ามาโอ้โหมาแล้ววัดก็สงบเรียบร้อย
ไม่มีคนเล่ร่อนไม่มีใครมาก่อความวุ่นวายเนี่ย
ตั้งแต่ยี่สิบครับ

เมษายนคุณเปรมวิทย์บอกว่า
ก็เลยมาพบท่านเจ้าอาวาสกันอย่างนี้เหรอ

แล้วยังไงฮะทำไม ท่านทำไมถึงต้อง เห็นเขาบอกมีไปยกลำโพงเข้าไป
อยู่ดีเปิดไซเลนรบกวนเขา เกะกะเดิน อะไรไปเต็มไปหมด ไม่ใช่
ไม่มีครับไม่มีแต่คืออย่างนี้นะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับ
ไม่ได้ทำอะไรโดยภารการนะครับ
อย่างยกลำโพงนี่ยกทำไมมีมีใครมาเก็บลำโพงมายกเข้าไปเนี่ย
ผมเข้ามาอยู่ในวัดเนี่ยนะครับกล้องวงจรปิดมียี่สิบกว่าตัวเหลือ
ใช้ได้ประมาณไม่ถึงสิบนะครับ ครับ แล้วเข้าไปตรวจสอบมีการหักหัว
กล้องลงมีการตัดสายเพื่อไม่ไม่ให้รู้ไม่เห็นความเคลื่อนไหวภายในวัดนะครับ

แล้วลำโพงอะลำโพงคนของคุณเปรมวิทย์เนี่ยมายกเข้าไป
ไม่ใช่ลำโพงครับคือลำโพงในวัดเนี่ยเครื่องขยายเสียงมีมานานแล้วไม่เคย
เครื่องขยายเสียงเนี่ย ไม่เคยใช้อะไรพระเขาบอกเขา
เขาต้องใช้สวดมนต์เวลางานสำคัญของเขาต้องใช้
อันนั้นมีแต่แอมครับเพราะผมขออนุญาต เจ้าวาดได้สั่งให้พระมหาบุษบา
บอกให้ยืมเอาตัวนี้มาก่อนนะครับ
แล้วก็มีพระมหานพดลเนี่ยท่านบอกว่าไม่ต้องมาคืน
แล้วมันมีเครื่องสำรองตรงนี้อีกหลายตัวครับ
ก็ไปเอาแค่นั้นเองไม่มีอะไร

ยกยกไปไว้ที่กุฏิแถวห้องเจ้าวาด คุณเปรมวิทย์
เอาไปทดลองเสียงไมค์กระจายเสียงในวัดนะครับ
บอกว่าตอนนี้หลวงพ่อนะครับเอาเสียงหลวงพ่อ
ประกาศว่าได้แต่งตั้งคุณคุณเปรมวิทย์คุณเปรมวิทย์
ประกาศเสียงตามสายแค่นั้นเองครับ ยืนยันว่าเข้ามาตามคำสั่งเจ้าอาวาส
ชาติศาสนากษัตริย์แต่การรับข่าวสารเนี่ย
ที่มาครั้งนั้นน่าจะเข้ามาพบหลวงพ่อก่อนหรือถามจริง
มันเหมือนพฤติกรรมที่ไม่ใช่
พุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาเลยนะครับ
แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เขาก็ไม่เคยเจอ
มีคนชุดดำอะไรมาเดินอะไรในวัดมันเหมือนวัดเป็นอะไร

คำว่า police ได้ด้วยเหรอวันนั้นนะครับวันนั้นเนี่ยคือช่างคือลูกน้องผมเนี่ยที่มาทำกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาก็จะทำแล้วอยู่ๆเขาเห็นอย่างนี้ปุ๊บเขาก็รีบดึงเสื้อมาใส่ให้รู้ว่าเป็น

ลูกน้องพี่ไปเอาคำว่าโปรลิสมาจากไหนหลังเสื้อ มัน คือรูปแบบเปลี่ยน
แบบปฏิบัติของเรามันมีชัดเจนแต่ มีแบบปฏิบัติอย่างนี้ด้วยเหรอ?
ไม่ใช่ครับคนนี้เนี่ยเขาช่วยงานมูลนิธิช่วยงานตำรวจหลาย
อ่าไม่เป็นไรเอางี้เอางี้ผมคำถามสุดท้าย
คุณเปรมวิทย์นะคุณเปรมวิทย์ ในเมื่อคุณเปรมวิทย์บอกว่ามารู้
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำไมพอทราบเรื่องแล้วไม่ไปดำเนินการตามขั้น
อย่างเช่นไปแจ้งคณะสงฆ์ไปแจ้งตำรวจหรือไปแจ้งหน่วยงานไหนก็แล้วแต่
แล้วทำไมถึงแบบเอาส่งคนมาแล้วมากระจายอยู่ทั่ววัด
บอกว่ามาอยู่หน้ากุฏิเจ้าอาวาสมาอย่างนั้นมาอย่างนี้
มันกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าเฮ้ย ทำไมคุณไม่ไม่ไปตามขั้นตอน
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาปกป้องมาดูแลวัด
ทำไมมามาตั้งตัวแบบมาตั้งกลุ่มดูแลวัดกันเองอะ
เจ้าอาวาสเนี่ยได้แต่งตั้งนะครับเป็นวัยยาวัจกรให้ดูแลทรัพย์สิน
ตั้งถูกต้องเป็นเป็นอย่างเป็นอย่างถูกต้องนับก็ในในตัวเองผมก็ต้องว่าถูกต้องนะ
ณปัจจุบันยังอยู่ที่วัดกันอยู่ไหมฮะณปัจจุบัน
ยังอยู่ที่วัดกันอยู่ไหมครับ คุณเปรมวิทย์แล้วก็ นี่แหละครับนั่งทำงาน ในวัดนี่แหละครับ อ้าว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเวลาผมน้อยหน่อยวันนี้เอาเอาเป็น
ได้ฟังจากคุณเปรมวิทย์แล้ว ข้างอย่าฟังข้างเดียวนะครับ นี่ละ
ได้ได้ฟังสองข้างแล้วได้ฟังหนึ่งคุณเปรมวิทย์แล้วยัง
ทำงานอยู่ยังอยู่ในวัดยืนยันว่าอยู่อย่างถูกต้อง ครับโอเคครับขอบพระคุณ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาค
ภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริง
กันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกด
ติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชม
สดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ